ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะเจอแบบนี้ค่ะเขาก็บอกอยู่แล้วว่าตู้แบ่งสุขปันสุขก็ต้องแบ่งก็ต้องปันกันด้วยนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมสาวใหญ่แต่งตัวดีเลยคนนี้เนี่ยดูก็เหมือนว่าจะกำลังมาหยิบของกลับบ้านไปเล็กน้อย
เดินมาที่ตู้ซึ่งตู้เนี่ยตั้งอยู่หน้าร้านเครื่องดื่มแห่งหนึ่งริมถนนกองพลสิบเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะคะ
จากนั้นคุณหลังจากที่ยืนอยู่ตรงนั้นก็คิดว่าจะหยิบไปเล็กน้อยแต่ดันไปกวาดเอาของในตู้ใส่ถุงพลาสติกไปประมาณ สองสาม ถุงอะ
หิ้วกลับไปแบบนี้เต็มไม้เต็มมือเลย หลังจากนั้นก็เดินออกไปจากหน้าร้านอย่างช้าๆสบายใจ เอาไปสองสามถุงใหญ่ก็ว่าเยอะแล้วนะคะ อืมโอ้โฮ
แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นอีกประมาณห้านาทีสาวใหญ่คนนี้เดินกลับมาที่ตู้อีกแล้ว แล้วยังไงไม่ได้มาคนเดียวแล้วทีนี้
มาพร้อมกับเพื่อนๆเป็นผู้หญิงอีกสองคนมาเป็นแก๊งอะคราวนี้ กวาดของจากตู้ใส่ถุงไปหมดเหมือนเดิม บอกเลยว่ากวาดหมดตู้เลยนะคะ เกลี้ยงอะไม่เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว โอ้เออ
แล้วตอนนี้เป็นไงอ่ะตอนนี้ทางร้านต้องเอาตู้ไปเก็บแล้วค่ะเพราะว่าผู้ใจบุญทั้งหลายที่เขาเอาข้าวของมาใส่อ่ะเขาเสียกำลังใจเขาบอกแบบนี้บอกว่าเออจะมาเอาของไปเนี่ยมันไม่ผิดนะเพราะว่าเขาตั้งใจว่าจะเอามาแบ่งปันคนอื่นอยู่แล้วแต่ก็อยากจะให้เหลือให้แบ่งไว้ให้คนอื่นที่เขาเดือดร้อนบ้างอย่าทำแบบนี้เลยเพราะว่ามันยังมีอีกหลายคนที่เขาลำบาก
คนที่เขาต้องการความช่วยเหลือในเวลาที่มันยากลำบากแบบนี้นะคะ เอาเป็นว่าอีกหลายๆตู้ตามพื้นที่ต่างๆอะใครก็ตามที่เดือดร้อนนะคะก็ไปเอาของกันได้แล้วกันที่ตู้แบ่งสุขปันสุขนี้นะแต่ว่าถ้าใครที่พอจะมีกำลังจะเอาของไปช่วยเติมช่วยบริจาคลงไปในตู้นั้นก็สามารถทำได้เหมือนกันแต่ขอย้ำอืม ย้ำชัดๆย้ำอีกครั้งเลยแล้วกันว่าเอาไปแต่พอดีนะคะไม่พอค่อยมาเอาใหม่วันหลัง
ก็ได้ แต่อย่าเอาไปทีเดียวหมดตู้แบบนี้ เพราะยังมีคนที่เดือดร้อนกว่านึกถึงใจเขาใจเรานะคะ ถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันก็แล้วกันเนาะ เรื่องของตู้ปันสุขเนี่ยมันก็เหมือนเหรียญนั่นแหละมันมีสองด้านมันมีทั้งแง่มุมที่เป็นข่าวที่ชื่นใจแล้ว ก็มีอีกแง่มุมที่เป็นข่าวที่ดูแล้วมันก็สลดใจนะครับก็ทำให้ใครหลายๆคนที่เขาตั้งใจจะทำดีเนี่ยโอ้มันก็สูญเสียกำลังใจแล้วก็ ท้อแท้นะคุณ ชิสานะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ท้อใจ อืม ค่ะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาท้อแท้แล้วเก็บตู้ไปหมดเนี่ยคนที่เขาเดือดร้อนจริงๆก็ลำบากเหมือน
ให้กำลังใจหน่อยเนาะ สำหรับใครที่ทำดีก็ทำต่อไปครับต้องเข้มแข็งนะเพราะว่าการทำดีมันต้องมีอุปสรรค ค่ะใช่แล้ว